ทีนี้มาดูในวงการบันเทิงบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตอาการแล้วก็มาดูด้วยว่าใครหายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วบ้าง
ทีนี้ไปอัปเดตอาการดูอาการของนครกับอาต้อยก่อนแล้วกันนะคะ
ค่อมเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ทางคุณไอซ์ลูกสาวนครเนี่ยนะคะก็ออกมาเปิดเผย
บอกว่าเมื่อวานคุณไอซ์ก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาล
นี่ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้วนะคะที่นครเนี่ยย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะคะ
อาการของคุณพ่อค่อมเนี่ยยังทรงตัวปอดและไตมีค่าการอักเสบที่ยังเยอะมากอยู่
ก็ต้องฟอกไตต้องกรองของเสียออกจากเลือดในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนค่าความดันแล้วก็ออกซิเจนในเลือดเนี่ยดีขึ้นเล็กน้อย
วัดค่าเหลืองในตับเนี่ยสูงขึ้นกว่าคนปกติมาก อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม อยู่ในขั้นที่จะต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติม
ก็สรุปว่านอกจากปอดจากไตจากระบบหายใจเนี่ยตอนนี้สิ่งที่คุณหมอต้องคอยดูอาการก็เพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
อวัยวะเพิ่มเติมที่ต้องคอยดูเนี่ยก็คือที่ตับของนครนั่นเองนะคะ ครับ
คุณไอซ์ลูกสาวเนี่ยก็แจ้งข่าวบอกว่าตัวคุณไอซ์สามีก็คือคุณแบงค์แล้วก็ลูกสาวน้องนิลารวมถึงอีกสามคนเนี่ยนะ
ผลตรวจครั้งที่สามออกมาแล้วเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อ ครับ
ส่วนหลานชายคนเล็กอายุหนึ่งขวบเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็น้องสะพ้ายผลออกมาเป็นบวกคือติดโควิดอีกสองคนนะคะของที่บ้าน

แล้วก็ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ที่บ้านพ่อก็ต้องกักตัวต่อสิบสี่วัน
ส่วนตัวคุณไอซ์คุณแบงค์สามีแล้วก็น้องนิลาลูกเนี่ย
ปลอดภัยเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านเดียวกันกับคุณพ่อ
แต่ว่าที่ปอดพอเอ็กซาเรย์ดูมันมีจุดขาว
ทีนี้ก็ต้องไปดูเรื่องจุดขาวที่ปอดต่อไปด้วยนะคะ
นี่คืออาการของนักคอมนะคะ
ใช่ครับมาดูอาการของอาต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาตินะครับ
ที่เข้ารับการรักษาจากโรคโควิดสิบเก้านะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าแล้วหลังจากเข้ารับการรักษานะครับ
โดยลูกสาวก็คือคุณอีฟพุทธธิดานะครับได้อัดคลิปอัปเดตอาการ
ของทั้งตัวเธอเองด้วยเพราะตัวเธอเองก็ติดโควิดนะ

แล้วก็คุณพ่ออาต้อยเศรษฐาที่ติดโควิดนะครับ
คุณอีฟเปิดเผยว่าจริงแล้วตัวเธอไม่มีอาการอะไรแล้ว
เหมือนจะหายแล้วล่ะนะครับแล้วก็ต้องออกจากฮอสพิเทล
แต่ว่าน้องมีบุญก็คือลูกชายยังตรวจพบเชื้อ
จึงต้องอยู่กับลูกจนครบสิบสี่วันก่อน
ถึงจะออกจากฮอสพิเทลได้คือ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ
ส่วนสามีของเธอนะฮะที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ

ก็จะออกจากโรงพยาบาลได้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ
ส่วนอาการของคุณพ่อคืออาต้อยเศรษฐาเนี่ยนะฮะ
ยังไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับก็รักษาตามอาการนะฮะ
คุณอีฟก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับว่าคุณพ่อเนี่ย

เพราะคุณหมอประเมินว่าอาต้อยเนี่ยนะฮะ
ให้คีโมรักษาโรคมะเร็งปอดนะครับ
การบริจาคพลาสมาจะทำได้
เมื่อหายจากเป็นโรคโควิดแล้วหนึ่งเดือนนะครับ
ส่วนตัวคุณอีฟเองบอกว่าถ้าหายดีแล้ว

เพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะฮะ

หลังจากหายแล้วก็ไปบริจาคพลาสมาเนี่ยนะคะ
เพื่อให้กับคนอื่นได้ไปรักษาผู้ป่วยโควิดคนอื่นต่อไป
ทีนี้อย่างคุณโดมจารุวัฒน์ค่ะ
คุณโดมจารุวัฒน์ก่อนหน้าเคยมาเทสใช่ไหม
มะนาวให้ดูแล้วบอกว่าลิ้นไม่รับรส

ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอีกสิบสี่วัน
คุณโดมบอกว่าตอนนี้เริ่มกลับมาปกติแล้ว
ลิ้นที่ไม่ได้รับรสเปรี้ยวจากมะนาวเลย

ใช่ค่ะแล้วก็คุณโดมก็บอกด้วยนะ

ก็จะไปบริจาคพลาสมาด้วย
ก็มีการอินบ็อกซ์ไปสอบถาม ไปขอ รายละเอียดที่สภา กาชาดไทยเลย แล้วเสียงคือดีใจมากที่เราจะ ได้ช่วยเนาะ อืม
แล้วล่าสุดก็ได้รับข้อความตอบกลับมานะ
ว่าคุณโยสามารถบริจาคพลาสมาได้คุณโยแบบดีใจมาก
คุณโยบอกว่ารู้เลยรู้ถึงหัวอกของคนป่วย
โยเนี่ยอยากช่วยเท่าที่โยจะทำได้ ดูคลิปนี้ที่เธอบอกหน่อยค่ะ ครับเราจะเป็นผู้ถูกเลือก น้ำตาไหลนะที่เวลารู้ว่าแบบมีคนเสียชีวิต แล้วก็มีอีกหลายคนที่แบบว่าข่าวออกมาว่ารอเตียงแล้วก็ยังไม่ได้เตียงจนอาการ
พอออกมาจากโรงพยาบาลก็เลยคิดว่า
นอกจากเราเป็นผู้ที่เคยป่วยโควิดแล้วเนี่ยเราสามารถทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้อีกก็เลยลอง search ห
ซึ่งก็น่าจะได้ยินข่าวดีว่าจะได้ไปบริจาคอีกประมาณสิบประมาณสิบเอ็ดวันนะคะสิบเอ็ดวันหลังจากนี้

เรื่องการบริจาคพลาสมานะฮะลงทะเบียนไปไว้

ซึ่งคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออัปเดตหน่อยละกัน
ดาราในวงการบันเทิงที่ติดเพิ่ม
แล้วก็คนที่หายกลับบ้านได้

ว่าคุณเตตะวันไปเจอกับคุณอ๊อฟจุมพล
ที่คุณอ๊อฟจุมพลก็ติดก่อนหน้านี้
หลังจากนั้นคุณเตตะวันก็รีบไปตรวจรอบ๒
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษาผลออกมาเมื่อวานนะ

ก็มีหนุ่มนนทนนท์ก่อนหน้านี้เชื้อลงปอ
ตอนนี้หายดีแล้วกลับบ้านได้แล้ว
แล้วก็ดาราวัยรุ่นนนกรพัฒน์นะคะ
แล้วก็นักร้องสาวว่านวันวาน
รวมถึงหนุ่มมาโคพี่ชายของหนุ่มมาริโอ

ใช่ค่ะสรุปนะวันนี้ดาราป่วยเพิ่ม
แล้วก็รักษาตัวอยู่ยี่สิบสี่คน
หายแล้วกลับบ้านได้แล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน
อันนี้เราก็ทำเป็นกรุ๊ปให้คุณผู้ชมได้เห็นชัด
ก็หายแล้วก่อนหน้านี้คือ สิบเจ็ด คน

อาการดีขึ้นเรื่อยสำหรับคนที่ยังรักษาอยู่นะครับ